ส่วนเรื่องนี้แน่นอนต้องตามต่อเป็นข่าวใหญ่

เลื่อนขั้นติดชั้นยศอย่างรวดเร็วข่าวนี้

สะเทือนวงการตำรวจมากจริงนะคะ
มันเริ่มจากภาพที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลผู้กองแคทนะคะ
ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบนจปัก
คือจากยศสิบตำรวจรีหญิงสู่ร้อยตำรวจเอกหญิงเนี่ย

ด้วยความที่โพสต์ภาพคุณพ่อคุณแม่ประดับยศให้
แล้วเธอก็ผ่านหลักสูตรกอศใช่ไหมคะจนได้ยศนี้
แต่เอาจริงคนที่ตามข่าวนี้เขาบอกว่า
เขาไม่ได้ว่าอะไรเรื่องของการโพสต์ภาพคุณพ่อคุณแม่นะ

เรื่องของการเลื่อนขั้นติดชั้นยศอย่างรวดเร็ว
และหลักสูตรกอศมากกว่า

เพื่อไปกระทบจิตใจเพื่อนพี่ข้าราชการตำรวจและทุกฝ่าย
ที่กระทำการดังกล่าวโดยไม่ได้ไตรตรอง
ขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลัง
และความสามารถอย่างดีที่สุด
ก็เป็นลักษณะของการโพสต์ขอโทษนะคะ
แต่อย่างที่มิ้วบอกก็ไม่ได้มีใครว่าเรื่องของการโพสต์ภาพ
แต่เขาตั้งข้อสังเกตในประเด็นขั้นตอนต่างต่างหากล่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเข้าไปดูว่า

ทั้งรูปที่เป็นต้นเรื่องนะคะ
รูปที่ใส่ชุดข้าราชการต่างลบไปเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม

คลิปวิดีโอตอนใส่เครื่องแบบ

คือต้องขออนุญาตจริงพอใครที่ตามข่าวนี้
เขาก็ถามแหละว่าอ๋อนี่เหรอคือ

ของเธอการทำคุณประโยชน์
จนได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศอย่างรวดเร็วเหรอ

แต่ว่าก่อนหน้านี้เธอก็เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ใช่ไหมประกวดใช่ประกวดนางงามค่ะ
ใช่ค่ะเธอก็สวยหน้าตาสะสวยนะคะ

คือจริงแล้วเงื่อนไขของหลักสูตรกอศ.
ต้องมีคุณสมบัติสามข้อนี้นะคะ

หนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นตำรวจเสียชีวิตในหน้าที่
สองขาดแคลนบุคลากรในด้านนั้น
นั้น สาม ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
พอมาดูเงื่อนไขหลักสูตรกอศ.
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
และเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์เยอะมากเลยอะค่ะ
ราม่าถึงขั้นไหนคุณผู้ชมค่ะ
ราม่าถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูหน่อย
มีบุคคลในแวดวงกีฬาได้โพสต์นะคะ
คุณมณัฐบุญจำนงฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน

เมื่อวานนี้โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องของการติดยศนี่แหละ

โพสต์เอาไว้ว่าพวกผมทำชื่อเสียงกันมาเยอะ
หลายคนทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติมาไม่รู้เท่าไหร่

วงเล็บหมดประโยชน์ก็หมดค่า
เนี่ยค่ะคือจริงแล้วทีมข่าวก็พยายามจะสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
แต่คุณมณัฐก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
ก็เห็นแค่มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เอาไว้แบบนี้

สิบเอกวรพฤษเพชรคุ้มนักมวยสากล
เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสี่ ที่กรีซ
ก็เคยโพสต์บอกเอาไว้ว่า
ปีเต็มจ่าสิบตำรวจสุดครับ
ระบบราชการไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวัง
อีกปีกว่าคงไม่ต้องไปวุ่นวายกับระบบที่ยืนกุมจุด
ดีครับผมเหมาะสมครับนาย
ยืนกลุ่มอะไรคุณผู้ชมใส่ข้อความเอาเองนะคะ
ต่อมาค่ะคือมันมีภาพอดีตเจ้ากรมดุริยางทหารบก
ช่อดอกไม้ให้กับผู้กองแคทภาพนี้ค่ะ
เรื่องนี้กองทัพบกชี้แจงว่า
ผู้กองแคทเธอเคยเป็นพนักงานราชการกรมดุริยางทหารบก
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และลาออกไปรับสมัคร ลาออกไปสมัครรับการคัดเลือก

ภาพนี้เป็นลักษณะของการแสดงความยินดีผู้ที่เรียนจบ
เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการ

อย่างที่บอกไปคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรกอศกันเยอะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คือมีคนพุ่งเป้าไปว่าหลักสูตรนี้เกิดขึ้นในยุคของพลตำรวจเอกสมยศหรือเปล่า
พลตำรวจเอกสมยศอดีตผบตรบอกว่าหลักสูตรกอศเกิดขึ้นนานมากแล้ว
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี
แต่คนตั้งข้อสังเกตว่าเกิดในยุคของท่านก็เพราะว่า
มีการเซ็นรับรองแก้ไขรายละเอียดบางอย่างค่ะ
เช่นเปลี่ยนชื่อหลักสูตรระยะเวลาการอบรมจำนวนวิชาการอบรม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการแก้ไขอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่าหลักสูตรนี้มันคือช่องโหว
ในการเป็นเส้นทางมารับราชการตำรวจ
ก็ท่านพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าก็ต้องไปดูคนที่ออกข้อบังคับ
ต้องไปดูหลักเกณฑ์ต่างอยากให้มองที่จุดประสงค์ของหลักสูตรมากกว่า
มันจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่หลักสูตร
มันอยู่ที่สันดาลคนต่างหากท่านใช้คำนี้นะคะ
มันอยู่ที่สันดาลคนต่างหาก
ที่ไม่ใช่นักเรียนในร้อยมาจากตรงนี้
เพราะฉะนั้นหลักสูตรพวกนี้มีมาห้าสิบกว่าปีแล้ว อืม ค่ะ
ไม่ใช่ยุคผมผมไม่ได้เป็นคนตั้งผมไม่ได้เป็นคน
แต่ในยุคผมอาจจะมีการเสนอเปลี่ยนแปลงหลักสูตร
เพราะฉะนั้นดีไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่หลักสูตร
มันอยู่ที่คนต่างหากล่ะ
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะคะก็ชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งก็บอกว่ามาดูหลักเกณฑ์กันเลยก็แล้วกัน
ตามหลักแล้วเนี่ยจากยศร้อยตำรวจตรี
เลื่อนเป็นร้อยตำรวจโทโดยใช้วุฒิปริญญาตรีมาเทียบเนี่ย

ส่วนยศร้อยตำรวจโทเลื่อนเป็นร้อยตำรวจเอก
ใช้เวลาประมาณสามปี
ส่วนการใช้วุฒิปริญญโทและปริญญาเอก
เทียบในยศร้อยตำรวจรีเพื่อขึ้นร้อยตำรวจโท
อันนี้ใช้เวลาปีเดียว
และครองยศอีกแค่ปีเดียวก็จะได้เป็นร้อยตำรวจเอกแล้ว
อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าผู้กองแคทเข้าอบรมในหลักสูตรกอศ.
กับเพื่อนตำรวจอีกสามร้อยห้าสิบนาย
ซึ่งเพื่อนตำรวจทุกนายก็เข้าหลักเกณฑ์ต่างเนี่ยตามขั้นตอนแบบนี้เหมือนกันหมด
ไม่มีใครได้อภิษฎเหนือกว่าใคร ล่าสุดคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ บอกว่าหลักสูตรกอศเข้าใจแหละว่ามันมีนานแล้ว
ไฮโซเซเลบ มาติดยศ ถ้าเป็นตำรวจหญิงก็ไปเป็นโฆษกไปเป็นประชาสัมพันธ์
ถ้าเป็นตำรวจชายก็ไปขับเฟอรารี่ร่อนไปมาโพสต์ไอจีอวดร่ำอวดรวยติดดาว
ไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าขอแนะนำแบบนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่ต้องยกเลิกหลักสูตรนี้ก็ได้
แต่ถ้าใครเรียนหลักสูตรนี้ผ่านหลักสูตรนี้
ให้ส่งไปฝึกงานประจำสถานีตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมล่ะ
ให้เห็นความยากลำบากให้ไปช่วยเหลือตำรวจประจำโรงพักสักปีหนึ่ง
อาจจะไม่ได้มีลูกท่านหลานเธอลูกไฮโซอะไรมาเรียนหลักสูตรนี้อีกต่อไปแล้ว
ถ้าคุณต้องไปไปอยู่ตรงนั้นจริงใช่ไหม